รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหา
ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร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
เอาละฮะหกสิบนาทีนี้ไปนะฮะคือช่วงเวลาของความอัศจรรย์นะครับ
นาทีของความเชื่อในรายการมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใครครับ
ท่านผู้ชมฮะวาไรตี้ของเรานี้จะมีคนมาเล่าเรื่องราวมากมายเลย อืม
ซึ่งบางเรื่องราวนั้นเป็นเรื่องราวที่เรายังหาคำตอบไม่ได้
หรือบางเรื่องราวเราเองดูไปก็ยังไม่อยากจะเชื่อ

เรื่องราวไม่เชื่อลบหลู่ของเราในวันนี้นะครับ
เกี่ยวข้องกับต้นคูณริมถนนนะฮะชาวบ้าน
เขาร่ำลือนะครับว่าเป็นต้นคูณอาถรรพ์ครับ
เนื่องจากเกิดเหตุการณ์ที่ซ้ำซ้อน
คือมีหญิงสาวขับรถชนต้นคูณจนเสียชีวิต

แฟนของเธอก็ขับรถมาประสบอุบัติเหตุ
ตรงต้นคูณตรงเนี้ยซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
จนชาวบ้านเขาต่างร่ำลือว่าเป็นอาถรรพ์ของต้นคูณต้นนี้หรือเปล่า

โอเคนะแต่ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับ

เดี๋ยวไปชมพร้อมกันแล้วเดี๋ยวกลับมาครับ
ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่
ไม่เจอกับตัวก็ไม่ได้หมายความว่า

แล้วก็ช่วงผมทานข้าวเรียบร้อยก็ออกมานั่ง หน้าบ้านพอดีก็เสียงตึม

ต้นไม้นะครับ ต้นไม้ซึ่งเป็นต้นโคนขนาดหนึ่งฟุตนะครับ
ในเบื้องต้นก็เสียชีวิตเนื่องจาก

มีรถเกิดอุบัติเหตุชนต้นไม้เกิดเพลิงไหม้
หลังจากนั้นมาน่าจะประมาณสักสัปดาห์หนึ่งไง
นะฮะแล้วก็มาบัดเหตุอยู่ที่เดียวกันเลยแล้วก็บาดเจ็บสาหัส
เอ๊ะมันทำไมต้องมาตายมันเจ็บตรงที่เดียวกันอะไรต่างๆเนี่ย

นี่คือที่มาของอาถรรพ์บริเวณถนนสายสุวินทวงศ์ หลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบเจ็ด
ตำบลไผ่ชะเลือด อำเภอศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรีครับ
ที่แห่งนี้มีชาวบ้านเล่าลือกันว่ามีเหตุการณ์ที่ไม่น่าเป็นไปได้เกิดขึ้นครับ

มีหญิงสาวขับรถเสียหลักพุ่งชนกับต้นคูนข้างทางจนเสียชีวิต
และณจุดเดียวกันกิโลเมตรเดียวกันต้นคูณต้นเดียวกัน
เพื่อนชายของเธอ ก็มาประสบอุบัติเหตุซ้ำรถเสียหลักชนต้นคูณอาการสาหัส
หลังจากที่จัดงานพิธีชาปนกิจหญิงสาวได้เพียงวันเดียว
ซึ่งก็ต้องไปรักษาตัวยังต่างจังหวัด ย้ายถิ่นฐานออกนอกพื้นที่ไปเลยทีเดียวครับ
ซึ่งอาจจะเกิดจากสภาพถนนหรือสภาพร่างกายที่ไม่พร้อมในการขับรถ
หรือเหตุอันสุดที่คาดคิดเหนือธรรมชาติก็ไม่สามารถทราบได้
โดยมีความเชื่อในแบบไทยๆที่ว่า
สถานที่ที่มักเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้ง ซ้ำแล้วซ้ำอีก
และแทบทุกครั้งจะมีคนเสียชีวิตนี้ คือสิ่งที่เรียกว่าตัวตายตัวแทน
อบตเนี้ยลูกน้องอบตเองอะ ขี่มอเตอร์ไซค์ นะครับช่วงเวลาประมาณสักสักสามทุ่ม ชนต้นไม้เหมือนกันนะ
มีคนเห็นว่าไอ้คนตายเนี่ยกลางคืนมามายืนโบกรถ
ไปนั้นอีกสองร้อยเมตรก็ อุบัติเหตุเนี่ย รถเทรลเลอร์ชนรถบัสตั้งแต่ตายไปห้าคน
มาอีกปีหนึ่ง รถมอเตอร์ไซค์ชนชนกับปิกอัพตายคนหนึ่งเด็ก
ระยะทาง ห้าร้อย เมตรเนี่ยนะมีคนตาย เนี่ยติดต่อภายในสองปีเนี่ยน่าจะประมาณสัก
ส่วนในกรณีที่จะมาเฉี่ยวชนมาเกิดที่เดียวกันมาลักษณะ
เพิ่งมีเป็นเคสแรกที่ เป็นกรณีที่คนรู้จักกัน
ที่เดียวกันแล้วก็ใช้เวลาเวลาไล่เลี่ยกันดีกว่านะครับ

บางสิ่งบางอย่างก็ท่านก็ใช้ดุลพินิจในการรับฟัง อุบัติเหตุเกิดจาก
มันก็มีหลายสาเหตุนะครับ อาจจะเกิดจากความประมาท
หรืออาจจะเกิดจากในลักษณะที่ เออมันไม่น่าเป็นไปได้อะไร
ก็ใช้ดุลพินิจในการรับชมรับฟังได้นะครับ
คำว่าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ ไม่เจอกับตัว
ก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีจริง จึงดูมีพลังขึ้นมากมายจริงๆนะครับ
ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไร สิ่งที่เราทำได้คือ
ตั้งอยู่บนความไม่ประมาทครับ อะไรก็แล้วแต่ที่เราไม่รู้จริง
ต้องเชื่อเพื่อระวังตน และต้องไม่เชื่อในเวลาเดียวกัน
เพื่อไม่ให้งมงายนะครับ เดินทางสายกลางแน่นอนที่สุด
สิ่งใดที่ทำได้ ระวังตัวได้ก็ขอให้ทำมากขึ้น

ขึ้นนะครับแต่ว่าโชคดีที่ผู้ชายคนนั้นเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ แต่ยังไงก็แล้วแต่การใช้รถใช้ถนนเนี่ยก็ต้องระมัดระวังมี สติมีสติก่อนสตาร์ทตลอดเวลา ช่วงหน้าครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่ อืม ช่วงหน้า
เป็นทั้งนักร้องลูกทุ่งเป็นทั้งพระเอกลิเกแต่จะเป็นใครนั้น ติดตามช่วงหน้ากับมูไนท์ฮะ